ไอซ์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

สู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น

มันที่เป็นเชฟทำไมหล่ออย่างเงี้ยมันหน้าตาจิ้มลิ้มตายแล้ว

งานดีมากดูสิ สูงยาวข่าวดี อินเตอร์สุดๆ ใช่
นี่บอกว่าเป็นนายแบบนี้เชื่อเลยนะ
จริงนี่แหละเชฟกระทะหล่อของเราในวันนี้

เห็นเชฟแล้วเป็นไงคะอยากถูกผัดลงกระทะเลยหรือเปล่า
ตอนนี้อยากเป็นตะหลิวในกำมือเชฟ
ไม่กาวอยากจะถูกเวฟแบบว่าในเตาอบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
พอเลิกมโนและโกหาเชฟดีกว่า
ในช่วงนี้เลย เชฟกระทะหล่อ เชฟกระทะหล่อ
เชฟกระทะหล่อวันนี้ขอต้อนรับพ่อค้าหน้าตี๋

เชฟแพลนค่ะ เชฟแพลนเนี่ย จบกฎหมายมาโดยตรง
แต่ชีวิตหันเหมาเป็นพ่อค้าเพราะสนใจในการทำธุรกิจ
โดยเฉพาะธุรกิจติ่มซำจนวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆอย่างร้านอัปเปอร์ติ่มซำ
และเมนูเด็ดของร้านก็คือขนมจีบที่วันนี้เชฟแพลนขอลงทุนลงแรง
จะหน้าตาน่าทานรสชาติผ่านหรือเปล่า ไปให้เชฟแพลนสอนกันเลยดีกว่าค่ะ
ทำไมหน้าละอ่อนขนาดเนี้ย หน้าเด็กมาก

เดี๋ยวแล้วมันมาในช่วงเชฟกระทะหล่อเนี่ย
ก็ต้องมีพื้นฐานในการทำอาหารนะคุณทนายค่ะ
เออ แล้วเราทำอาหารเป็นหรือเปล่า ฮะ ต้องต้อง

แบบว่าติ่มซำอย่างนี้หนมจีบ
ชื่ออะไรนะจ๊ะ เรียนจบกฎหมายมาแล้วมาทำ

อัปเปอร์ติ่มซำแล้วเราแบบมีความสนใจด้านติ่มซำ

สนใจกิน ชอบทาน อ๋อก็คือชอบทาน

อะไรบ้าง บอกมา เอ่อ เอาช้อนก่อนเอาช้อนก่อนนะครับ เอาช้อนก่อน เริ่มต้นเอาหมู หมูเท่าไหร่ดี เอาหมูหมดเลยก็ได้ครับ

เขาใส่ทุกอย่างแบบของแบบมีคุณภาพ

ไม่หมดครับก็ประมาณสามช้อนก็ได้ครับ

ผม ต่อไป กุ้งสับ ต่อไปก็จะเป็นกุ้งสับครับ

หนูอย่าชอบ ชอบใช่ไหมอ๋อ แล้วก็
ต่อไปจะเป็นข้าวต้ม ปั่นครับ อันนี้ แห้วต้มปั่น

ต่อไปอะไรคะ

แล้วพวกส่วนผสมอะไรพวกนี้เราค่อยมาปรุงทีหลังหรือเราใส่ไปเลยคะพวกใส่เลยครับ

ประมาณสามช้อนครับ

ทำไมเราต้องใส่ตัวแป้งมันไปคะ
เหมือนแบบว่าให้มันเป็นมีแป้งให้มันให้มันเหนียวขึ้นนิดนึงอะครับ

มา หมดเลยเห รออ่า ครับหมดเลยครับ

คืออันนี้ใส่แค่ไหนประมาณหยิบกี่หยิบมือดีครับผม
ที่จริงใส่ใส่ใส่อีกนิดนึงก็ได้ครับ

คือเหมือนขนมจีนมันต้องมีกลิ่นอายแบบของความจีนๆนิดนึงเงี้ย
ถ้าอย่างนี้เราคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปปั่นเลยไหม?

ฮึบ อภิษก็เรียบร้อยแล้วนะเนี่ย

อภิษทำได้ดีใช่ไหมคะ ดีมากอะ
แต่คุณน้องอย่างงี้พอเวลาปั่นแล้วมันก็จะเหลวแล้วเวลาห่อไงอะ
ต้องเอ่อพอปั่นเสร็จต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะครับ
ให้มัน แข็ง อ๋อ นาน ไหมอะ ให้มันแข็งครับประมาณประมาณชั่วโมงสอง
ชั่วโมงอะครับครับผม ก็อันนี้น่าจะพอได้แล้วอะครับ แล้วนี่เราต้องทำทั้งหมดกี่นาทีคะเนี่ย
ก็ประมาณแค่ห้านาทีเองดิ อ๋อสิบ นาทีประมาณสิบนาทีก็ได้ประมาณสิบนาทีก็ได้ครับ
คือเหมือนมันละเอียดอยู่แล้วครับตอน แรกแค่เหมือนแบบว่าปั่นให้มันเข้ากันเฉ ค่ะ
เดี๋ยวตักใส่จานเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปแช่ช่องฟิต เออเราต้องไปแช่ใช่ไหม

เนื้อแบบว่าดีอะ มันเนียนอะ โอ้ยแล้วอย่างนี้เวลาขายขายลูกเท่าไหร่คะ
ลูกละหก บาทครับ ครับผม ขนม หกบาท อืมลูกหกบาทนี่ใหญ่ขนาดไหนอะ
ก็ประมาณประมาณนี้ได้ครับ กินกินลูกอิ่มดีกว่า
ที่จริงบางคนกินห้าลูกนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนเนื้อมันแน่นมากครับ เนื้อแน่น
ใช่ครับ โอ้ อะเอาไปแช่ช่อง ฟรีซ มาเดี๋ยวไปกาวไปแช่ให้
ตอนนี้นะคะก็ให้พี่กาวนะคะ เอาไปแช่ช่องฟรีซก่อนนะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาจีบกัน
ต่อ เฮ้ย ทำขนมจีบ อ๋อ เหมือนเหมือนกันเราทำขนมจีบให้กันเออเวลาจีบกันเนี้ยเออน่ารักจะตาย ก็โอ
แต่ตอนนี้เราต้องรอให้หมูเย็นก่อนเซ็ตตัวก่อน ใช่ชั่วโมงสองชั่วโมงน่ะ คุณผู้ชมรอด้วยนะคะ ให้มันเป็นแบบแข็งนิดนึงเนาะ ครับ
ไม่ต้องรอขนาดนั้น ช่วงหน้าค่ะกลับมาจีบกันต่อ ขนมจีบ